ตามหากล้องวงจรปิดในแม่น้ำเจ้าพระยาตามจุดต่างๆด้วย
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
มามอบเป็นลักษณะ เงินควักกระเป๋าให้เงินสดเนี่ยห้าแสนบาทเลย

ใช่ช่วยเหลือนะคะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการชนะสูตรศพ
ของแตงโมรอบใหม่อันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยก็เป็นอีกคนนึงละค่ะ
ที่คุณแม่พนิดาเนี่ยเขาอนุญาตแล้วเขาอนุญาตให้คุณเต้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาในคดีแตงโม
นำสื่อมวลชนเนี่ยค่ะลงเรือไปสำรวจกล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านฝั่งธนบุรี
แถวตรงข้ามกับอาคารรัฐสภานะคะไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
ทีนี้ก็ไปหลายจุดแหละจุดแรกเนี่ยเขาไปที่นี่ค่ะ
เป็นร้านอาหารชิดชนชมสภาไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แต่ปรากฏว่าชำรุดเปิดไม่ได้ อะทีนี้จุดเนี้ยเปิดไม่ได้ อ้าว

แต่ไม่ได้ภาพวงจรปิดวันเกิดเหตุนะคะ
เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาเซ็ตไว้เนี่ยกล้องเนี่ย
เขาจะมีการรีเซตภาพใหม่เนี่ยทุกๆเจ็ดวัน
ทีนี้ก็ไปอีกจุดนึงโอ้โหนี่ลุยหน้าดูเลยไปหลายจุดเลย
ไปจุดหนึ่งเป็นร้านอาหารเหมือนกันค่ะ
ร้านนี้อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสอง
แต่ว่าร้านนี้เขาปิดปรับปรุงไปแล้วก็เลยไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เอาล่ะคุณเต้มงคลกฤษบอกกับทีมข่าวนะคะ
เชื่อว่าแตงโมอาจจะไม่ได้พลัดตกน้ำบริเวณหน้าการไฟฟ้า
แล้วก็อยากให้มีการอายัดศพชนสูตรใหม่อีกรอบเพราะว่ายังมีข้อสงสัยอยู่อีกหลายประเด็น
ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีผู้ใจบุญเนี่ย
เสนอค่าใช้จ่ายด้วยนะคะในการชันสูตรแตงโมในโรงพยาบาลภาคเอกชน
ห้าแสนบาทแต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะว่าคนที่มาสนับสนุนค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นใครค่ะ
ได้รับสายจากบุคคลหนึ่งนะฮะโทรมาหาก็บอกว่า
ค่าตรวจเนี่ยจะเท่าไหร่ก็ช่างออกให้ทั้งหมด
อ่าเบื้องต้นก็ประมาณห้าแสน แต่ถ้าเกินจากนั้นก็จะออกให้ทั้งหมด
อีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวจะ ไปลงเรือนะฮะไปลงเรือเพื่อ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หลังเวลาสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาที
ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เราก็พยายามจะรวบรวมพยานหลักฐาน ให้ดีที่สุดนะฮะ
ให้ดีที่สุดแล้วก็ส่งให้ทนายความส่งให้ คุณแม่ แต่จริงเรื่องนี้นะ
การทำหน้าที่คุณเต้ได้ใจชาวเน็ตแล้วประชาชนหลายท่านนะ
ตั้งแต่วันแรกแล้ว ขอบคุณที่ลุยหาหลักฐานให้ให้ให้เยอะขนาดนี้นะ
แล้วก็เป็นหลักฐานที่นำไปสู่การคลายอะไรหลายอย่างด้วย นะคะ ถูกต้องถูกต้อง
นี่เหมือนเมื่อสักครู่นี้ไปร้านนั้นแล้วไม่ได้ผ้าใช่ไหม
นี่ลงเรืออีกแล้วลงเรืออีกแล้วลงเรือหางยาวนะคะ
จากท่าเรือวัดสร้อยทองเนี่ยไปเลย
ไล่ไปตามหากล้องวงจรปิดตามบ้านเรือนต่าง
ตามร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำพบว่าบ้านริมน้ำส่วนใหญ่
เขาไม่ได้มีกล้องวงจรปิดนะคะ ก็ลุยกันไปจนถึงบริเวณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวย ครับ
ก็ไปเจอกล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยี่สิบเจ็ด ตัว
แล้วก็ภายในเรือของการไฟฟ้าอีก ห้าหก ตัวแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้สามารถเปิดให้ดูได้
ฝากไปถึงนายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
คือฝากไปถึงรองนายกเลย
ให้ประสานการไฟฟ้าเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เพื่อประชาชนจะได้หมดความสงสัยนะคะ
ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านั้นสสเต้ออกมาตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า
ที่พ่อของแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในคนบนเรือวันเกิดเหตุเนี่ย

เรื่องนี้ทำให้พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจโทรศัพท์มาหากว่าสิบสาย
แล้วก็มาแจ้งว่าพบตรไม่รู้จักกับพ่อของแซน
แล้วก็ฝากให้ช่วยแก้ข่าวให้ด้วยนะคะ

ขอให้ผบตรออกมายืนยันด้วยตัวเองจะดีกว่า

จะไปวันไหนจะไปตรวจสอบบริเวณไหน
ครับเราก็ติดตามไปแล้วนักข่าวก็พยายามก่อติดอยู่แล้วล่ะ